สำหรับข่าวนี้ผู้ประกันตนต้องฟังให้ดีนะครับ
เพราะว่าจะมีโรงพยาบาลเอกชนอีกหนึ่งแห่งเนี่ย
ไม่ต่อสัญญาเรื่องของประกันสังคม
หลังจากจะสิ้นสุดสัญญาภายในปีนี้
หรือว่าสาขาสะพานควายนั่นเองนะครับ
เบื้องต้นโรงพยาบาลยืนยันว่าไม่ได้ต้องการลอยแพร่

แต่เหตุผลที่ทำแบบนี้เนื่องจากว่าต้องการจะมีการขยายธุรกิจ
ถ้าหากไม่ต่อสัญญาจริงจะมีผู้ได้รับผลกระทบ
จากกรณีแบบนี้เบื้องต้นคือตัวเลข หนึ่งแสนสามหมื่น รายด้วยกันครับ
นายแพทย์พิชัยแพร่พัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเปาโลสาขาพหลโยธินนะครับ
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี ว่าสาเหตุที่ไม่ต่อสัญญาลูกค้าประกันสังคม
เนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลนั้นมีนโยบายพัฒนาเป็นศูนย์กลางความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน

รวมทั้งปัจจุบันเนี่ยรับส่งต่อผู้ป่วยในโรงพยาบาล
เมื่อยกเลิกสัญญาประกันสังคมจะทำให้การทำงานส่วนนี้นั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับ

เราไม่ได้เรียกร้องเงินเพิ่มหรือไม่ได้เรียกร้องขอให้จ่ายเร็วหรืออะไรเลย

จ่ายเร็วหรืออะไรเลย

เพราะเราอยู่ในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ

ผอโรงพยาบาลเปาโลนะครับยังบอก
อีกด้วยว่าได้แจ้งกับสำนักงานประกันสังคม

ไม่ได้ลอยแพ้ผู้ประกันตน ซึ่งผู้

ประสานเลือกโรงพยาบาลแห่งใหม่ โดยโรง
พยาบาลเปาโลโชคชัยสี่รับ
เพิ่มได้อีก สองหมื่น คน รวม
พยาบาลเปาโลที่สมุทรปราการเนี่ยรับ

ประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนสังกัดโรง
พยาบาลเปาโลพหลโยธินเนี่ยต้องมองหา

ใหม่ที่ไหน โรงพยาบาลเปาโล

ริการผู้ป่วยประกันสังคมมานาน
ว่า สิบห้า ปี มีผู้ประกันต

โรงพยาบาลปาโหลพภนโยธินให้บริการผู้ป่วยประกันสังคมมานานกว่า๑๕ปี

สิบแปด ของผู้ป่วยทั้งหมดที่เข้ามารักษาต่อเดือน
ในขณะที่นายแพทย์กัมพลพลัดสินครับ
ประธานชมรมโรงพยาบาลคู่สัญญาประกันสังคม
ของสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนั้นบอกว่า
แนวโน้มโรงพยาบาลเอกชนอื่นๆที่เป็นคู่สัญญากับประกันสังคม
คาดว่าจะทยอยออกจากระบบ
หากสำนักงานประกันสังคมไม่ปรับปรุงระบบการจ่ายเงินที่ล่าช้า
เนื่องจากโรงพยาบาลต้องจ่ายค่ารักษาไปก่อนล่วงหน้านะครับ
และกว่าจะได้รับเงินคืนต้องใช้เวลานาน เจ็ดถึงแปด เดือน
นอกจากนี้ครับค่ารักษาพยาบาลต่อคนต่อปี
ที่ตัวเลข หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท
ก็ไม่ได้ปรับขึ้นมานานถึงสี่ปีแล้ว
ทำให้โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยก็ต้องแบกรับภาระต้นทุนจำนวนมากด้วย
ทางสมาคมจะเรียกสมาชิกประชุมโดยด่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ

รวมทั้งหาทางรองรับลูกค้าในกลุ่มประกันสังคม
ของโรงพยาบาลเปาโลสาขาประหลโยธิน

นางสาวสารีอองสมหวังนะครับเลขาธิการมูลนิธิ

การที่โรงพยาบาลเอกชนออกจากประกันสังคม
เบื้องต้นนี้แสดงถึงการขาดความรับผิดชอบ

โดยไม่คำนึงถึงสิทธิ์ของคนไข้